คือคุณผู้ชมคนก็ถามมาเยอะว่าเอ๊ะช่วงนี้หมอบุ๋มเนี่ยนะคะ
รองโฆษกสบคหายหน้าหายตาไปไหนไม่เจอเลยไม่มาแถลงข่าวเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะในเฟซบุ๊กแล้วก็ไอจีส่วนตัวของหมอบุ๋มนะคะ
โพสต์ภาพนอนบนเตียงคนไข้แล้วก็ชูสองนิ้วแบบนี้นะคะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราชอินเตอร์เนชแนลนะฮะ
หมอบุ๋มเนี่ยชื่อจริงก็คือแพทย์หญิงพันนประพายงตระกูล
เป็นผู้ช่วยโคศกสบคนะคะมีการโพสต์ภาพนี้แหละค่ะ
ขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราช
เป็นภาพที่คุณหมอชูสองนิ้วแล้วก็เห็นไหม
มีสายน้ำเกลืออยู่ข้างตัวนะคะพร้อมกับข้อความ
ระบุบอกว่าขอพักรักษาตัวเป็นคนไข้สักพักนะคะ
จะรีบหายรีบกลับไปทำหน้าที่แล้วก็งานที่รักเหมือนเดิมค่ะ
ตามรายงานข่าวระบุบอกว่าหมอบุ๋มเข้ารับการผ่าตัดซีด
แล้วก็อยู่ระหว่างการพักฟื้นหลังจากที่โพสต์ไปนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกหายไวนะอยากได้ยินเสียงเพราะของหมอบุ๋มนะคะ
เห็นไหมเสียงหวานแหละ ใช่เสียงหวานหน้าก็หวานไง
เป็นนางสาวไทยอะนะ ขอให้หายป่วยไวแล้วกัน ใช่ค่ะ